สำหรับคู่จิ้นสายวายเขาเมาส์ว่านิวกับเตเนี่ยเป็นคู่จิ้นกันแม้จนนิวนะ เลิกกับแฟนตัวจริงไปเลยคุณ ผู้ชม ค่ะ
โอ้โหกิ๊กกันแรงขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วก็นอกจากเรื่องความรักแล้วนะก็มีเรื่องการงานด้วย
คือสองคู่นี้นะ คือสองคนเนี้นะเขาแบบว่าโอ้โหโด่งดังมากๆเลยใช่ไหมแล้วก็กลัวว่าเพื่อนในสังกัดเพื่อนนี้แบบว่า
เล่นละครมาด้วยกันนะเล่นซีรีส์ด้วยกันจะอิจฉาบ้างหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังทั้งคู่กันเลยค่ะ

สาวไม่เข้ามาไม่ซีเรียสนะคะ

สองคนนี้เขาสนิทกันเพราะว่าเขาเป็นนิสิตในรั้วมหาวิทยาลัยเดียวกัน
ก็ไม่แปลกนะคะที่จะสนิทกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าน้องนิวน้องเตก็ยืนยันนะว่าตอนนี้เออยังชอบผู้หญิงอยู่นะครับ ใช่บางทีเราก็จิ้นผู้หญิงผู้